ไปเจอสองศพถูกฆ่ายัดตู้คอนเทนเนอร์

น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วอะค่ะ เป็นศพชายหนึ่ง
ตอนแรกที่เจอศพต้องไปหาต่อนะว่าเป็นคนชาติอะไร
แล้วเดี๋ยวต้องมีการส่งศพไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

ฆ่าแล้วยัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์มานี่เพิ่งมาถึงที่คลังสินค้าที่บ้านเรา
เมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมาเลยนะคะตำรวจรถไฟเนี่ยไปตรวจสอบจุดตรงนี้
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าเจอศพในตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
ภายในคลังสินค้า ไอ ซี ดี แถวคลองสามประเวศเขตลาดกระบังเนี่ยค่ะ
แล้วพอเข้าไปดูนะเปิดตู้คอนเทนเนอร์มานี่ตู้คอนเทนเนอร์เขียวๆเนี่ยค่ะ
ตะลึงเลยแหละเจอสองศพสภาพเน่าเปื่อยเลยค่ะ
น่าจะตายมาหลายวันแล้วศพแรกเนี่ยสวมเสื้อกล้ามสีชมพู
เป็นลายการ์ตูนพอแฟ้งลายลิงอะนะคะสวมกางเกงขายาวสีชมพู
อีกศพนึงนุ่งขาสั้นไม่ได้ใส่เสื้อไม่เจอเอกสารยืนยันตัวบุคคลค่ะ
แล้วในตู้เนี่ยเจอรองเท้าแตะ เจอเสื้อยืดสีดำ
แล้วมันมีข้อความเป็นภาษาต่างประเทศน่ะ
เขียนอัลฟ่าคัปป้าอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
ทีนี้เอาคำนี้ไป search ดูในวิกิพีเดียค่ะ ปรากฏว่าพอ search ดูเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นเป็นสมาคมพาราดรภาพ
จัดตั้งขึ้นในฟิลิปปินส์ตั้งแต่ปี หนึ่งหก องค์กรนี้เขาจะเคลื่อนไหวด้านมนุษยธรรม
เรื่องนี้นะคุณไปสอดคล้องกับข้อมูลอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าตอนแรกว่าเป็นรายงานข่าวออกมาแต่ว่าอันนี้แน่ชัดขึ้นนะครับ
เพราะว่าทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกไตรรงชัยชนะนะครับ
รองผู้บังคับการรอฟอได้เดินทางไปตรวจสอบนะครับศพในตู้คอนเทนเนอร์นี้
ของบริษัทในคลังสินค้าไอซีดีแขวงคลองสามแล้วนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะที่รายละเอียดของศพนะใส่เสื้อผ้าใส่อะไร
แต่ว่ารักษณะเน่าเปื่อยแล้วนะครับแล้วก็ทั้งสองศพไม่พบเอกสารติดตัวนะครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่พบศพนั้น
เดินทางมาจากประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
แล้วก็มาถึงท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
ก่อนที่จะเข้ามาที่คลังสินค้า ไอ ซี ดี เนี่ยตอนตีห้าที่ผ่านมานี้เอง
กระทั่งขณะที่เจ้าหน้าที่คลังสินค้ากำลังเปิดตู้ทำความสะอาด
ก็พบศพทั้งสองศพอยู่ในสภาพขึ้นอืดอยู่ภายในก็เลยรีบแจ้งให้ตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวต้องดูนะ
แล้วก็ต้องมีการส่งศพไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่โรงพยาบาลตำรวจด้วย
ใช่ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบศพทั้งสองนะฮะว่าเป็นคนไทยหรือไม่
รวมถึงมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือไม่
ก่อนจะนำร่างไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะครับ ค่ะ
แล้วก็สำหรับเสื้อยืดที่พบข้างศพอย่างที่บอกไประบุข้อความภาษาอังกฤษ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชื่อของสมาคมพราดรภาพ
ตั้งขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ น่า จะสอดคล้องกันแหละ
เป็นองค์กรที่มีความเคลื่อนไหวในด้านมนุษยธรรมนะครับ
คุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะ
เป็นสองศพปริศนาแต่ทำไมถึงติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้